จะพาไปเหมือนกันเห็นว่าคุณพี่เขาไปวัดสาราลอยมา
วันหยุดแบบนี้เชื่อว่าใครเนี่ยก็อยากจะไปท่องเที่ยวกันค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าคิดไม่ออกแล้วไปมาหลายจังหวัดแล้วไม่รู้จะไปไหนนะ
ครราชศรีมาก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่สถานที่ท่องเที่ยวเยอะมาก
หนึ่งในนั้นเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวปราสาทหินพิมายด้วย
ได้ไปเรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ด้วย
แล้วก็ได้ไปท่องเที่ยวที่สำคัญได้รูปสวยๆกลับมาด้วยนะคะ
มากันเลยที่นี่ค่ะอุทยานประวัติศาสตร์พิมายหรือว่าปราสาทหินพิมายค่ะ
อยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ที่นี่นะบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งโบราณสถานที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์
แล้วก็มีความสวยงามมากค่ะ
เชื่อว่าหลายคนรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าเป็นปราสาทเก่าแก่ที่มีอายุราวๆ หนึ่งพัน ปีนะคะ
ลักษณะผังของปราสาทหินพิมายเนี่ยนะคะ
ถูกสร้างขึ้นคล้ายกับเขาพระสุเมน
ตามความเชื่อเกี่ยวกับสวรรค์และโลกมนุษย์ค่ะ
ส่วนศิลปะการสร้างประสาทนะคะก็จะเป็นการสร้างตามแบบแผนของศิลปะเขมร
โดยปราสาทจะมีลักษณะเป็นเวียงสี่เหลี่ยมนะคะคุณผู้ชม
ส่วนเพดานในปราสาทอะค่ะด้านในด้านในปราสาทด้วยเพดานขออภัยด้านในของปราสาทเนี่ยจะมีการผสมผสานรูปแบบของศิลปะแบบบาปวน
แล้วก็ผสมกับศิลปะแบบนครวัด มีความสวยงามหาดูได้ยากมาก ค่ะ
และอย่างที่บอกว่าที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นปราสาทที่มีความสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยเลยคุณผู้ชม
ทำให้กลายเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของใครหลายๆคนทั้งชาวไทยเองนะคะและชาวต่างชาตินะคะว่า
วันหนึ่งเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมกันไม่ต่ำกว่าวันละ สองถึงสามพัน คนเลยทีเดียว
มาเยอะนะเนี่ย มาเยอะมากค่ะค่อนข้างสมบูรณ์มากคุณผู้ชม
ดูสิคะเนี่ยใครยังไม่เคยไปนะอยากจะแนะนำเลยนะคะเอามาให้ชมกันขนาดนี้แล้ว
ถ้าอยากดูอยากชมอยากเห็นด้วยตาว่ายังคงความสวยงามขนาดไหนต้องไปดูด้วยตัวเองรับรองว่านอกจากจะได้ชมความสวยงามแล้ว
คุณจะได้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์กลับมาอีกด้วยที่อุทยานประวัติศาสตร์พิมายนะคะไปเลยค่ะ
ที่ตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา นี่เห็น ไหม นครราชสีมาเนี่ยเป็นจังหวัดใหญ่ ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวอะเยอะมากอ๋อนี่ เป็นครับ
คือเที่ยวได้ตั้งแต่ต้นเนี่ยต้นโคราชอะเข้าไปเรื่อยๆยาวไปจนถึงอำเภอเมืองไปจนถึงพิมายอะมีสถานที่ท่องเที่ยวมีเอกลักษณ์มีวัฒนธรรมที่สวยงามมาก
รวมไปถึงโบราณสถานสำคัญอย่างปราสาทหินพิมายด้วยนะคะ หลายๆคนรู้กันดีอยู่แล้วแหละว่าปราสาทหินพิมายลักษณะเป็นแบบไหนอะไรยังไง ครับ
แต่เชื่อไหมน้อยคนที่จะเห็นด้วยตาของตัวเองอยากให้ลองไปสัมผัสกันดู
หลายคนก็มองว่าเป็นโบราณสถานที่อยู่ในพื้นที่ประเทศไทยก็คงเป็นปราสาทหินปราสาทขอมทั่วไป
แต่เชื่อไหมคุณผู้ชมถ้าได้ไปดูของจริงเนี่ยพูดเลยคุณต้องขนลุกแน่นอน
เพราะทั้งบรรยากาศนะคะทั้งสถาปัตยกรรมต่างเนี่ยโอ้โหมันยิ่งใหญ่จริงนะคะ
แล้วถ้าพูดถึงโคราชก็ต้องพูดถึงที่นี่ว่าต้องไปถ่ายรูปกันให้ได้ด้วย
ไปแล้วเนี่ยได้รูปสวยกลับมาแน่นอนคุณดูตรงช่องประตูอย่างนี้ก็สามารถถ่ายรูปได้

ขนลุกขนลุกไปโคราชก็ต้องได้กินผัดหมี่โคราช
อ่าแล้วก็ต้องซื้อผ้าไหมโคราชกลับมาด้วย
มีเยอะแยะค่ะของดีของพี่มายเขาก็เยอะเหมือนกัน